ที่ปรึกษาคณะทำงานยุทธศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะ
ลงพื้นที่หมู่บ้านรอบอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย
รับฟังความเห็นจากหน่วยงานองค์กรมูลนิธิและประชาชนในพื้นที่
ถึงปัญหาช้างป่าลงมารบกวน
ทำลายทรัพย์สินพืชสวนของชาวบ้านรอบอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูค้อภูกระแต
จากการรับฟังปัญหาข้อเรียกร้องของประชาชนเบื้องต้น
จะจัดทำแผนเฝ้าระวังการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับช้างป่า
โดยจะตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์ช้างป่าจังหวัดเลย
ทำงานเชื่อมโยงพื้นที่ในระบบนิเวศร่วมกันของจังหวัดเลยกับจังหวัดเพชรบูรณ์
การสร้างรั้วไฟฟ้าทำรั้วรังพึ่ง

ทางภาครัฐจะพิจารณาอนุมัติงบประมาณในการแก้ปัญหา
โดยจะมีการประชุมร่วมกันกับทางจังหวัดต่อไป